คุณผู้ชมคะมาช่วงนี้ไปดูความคืบหน้ากรณีคนร้ายบุกเดี่ยวค่ะ
จี้ทองร้านทองโอโรร่าในห้างตั้งหัวเสงเขตบางพลัดนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดห้ากันยายนตำรวจทำงานไวมาก
กบดานกับพวกรวมหกคนที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่งามวงวานนทบุรี
ส่วนเมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่นะคะกล้องวงจรปิดวันที่เกิดเหตุ
ผู้ต้องหารายนี้ชื่อว่านายอัศวินบุญเมือง
เป็นผู้ต้องหาชิงทองร้านทองออโรร่าสาขาตั้งหัวเสงธนบุรี
ถูกตำรวจสนบางพลัด นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ถูกตำรวจชุดสืบสวนไปล้อมจับกลุ่มได้
ในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านนทบุรี
แล้วคือตอนนี้จำนวนทองที่เอาไปเนี่ย
เดิมทีเดียวเนี่ยบอกกันว่าพูดกันว่าให้ข้อมูลกันว่า
บาททองคำแต่ที่สุดแล้วเนี่ย
เมื่อวานนายอัศวินบอกว่าขโมยไปเอาไปเพียง๑๕๕บาททองคำ
ตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มได้นะยึดทองมาได้แค่ส่วนหนึ่ง
ก็คือเก้าสิบเจ็ดบาททองคำจากทั้งหมดที่นายอัศวินบอกว่า
เอาไป๑๕๕บาททองคำยึดอาวุธปืนทั้งจริงทั้งปลอมได้

สอบสวนเบื้องต้นนายอัศวินรับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุเพียงคนเดียวเพราะว่าต้องการเนี่ย
เอาเงินไปรักษาพ่อที่ป่วยแล้วเอาเงินไปใช้หนี้ยาเสพติด
ก่อนหน้านี้นายอัศวินมาตระเวนดูลาดเหลาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วตัดสินใจลงมือก่อเหตุคือ ห้า กันยายนที่ผ่านมา
จุดแรกก็คือบริเวณด้านหน้าห้างตั้งหัวเสง
ที่คนร้ายนำรถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้แล้วก็จุดที่สอง
ก็คือบริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้หลบหนีหลังจากจอดเสร็จปุ๊บ
นายอัศวินผู้ต้องหาเดินขึ้นบันไดเข้าไปในห้าง
แวะกินอาหารที่ร้านชาบูแล้วก็หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น
เขียนข้อความอะไรสักอย่างลงไปในกระดาษแผ่นนั้น
แล้วก็หยิบกระดาษแผ่นนั้นหลังจากที่กินเสร็จเนี่ยนะคะ
ไปที่ร้านทองโอโรล่าไปลงมือก่อเหตุ
ส่งกระดาษแผ่นนี้เขียนที่เขียนข้อความให้กับพนักงานร้านขายทอง
คือในข้อความเดิมทีเดียวกระแสข่าวบอกว่า
เขียนว่าตัวเขาพกน้ำกรดมาด้วยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ข้อความนี้เขียนว่ามีปืน
หลังจากนั้นก็ใช้ปืนนะคะจี้ไปที่พนักงาน
เพื่อให้พนักงานส่งทองมาให้แล้วก็หลบหนีไป
พูดว่ายังไงอะ ขอ ขอดูสร้อยที่เคยมาดู ก็คือ พอให้กระดาษก็เอาปืนขึ้นมา อ่าอ่าแล้วปืนตอนไหน อ่าตามกระดาษเราเขียนว่าไงเอาคร่าว ๆฮะ ก็คือไม่อยากให้เขาขัดขัดขืนครับไม่อยากให้เขาขัดขืนครับ
ไม่ให้ขัดขืน ดังมั่นใจพี่ดังมั่นใจ คือไม่ให้เขาไม่ให้ว่าขัดขืนนะครับ ไม่ให้ขัดขืนเขียนว่ายังไงไม่ให้ขัดขืน ก็คือไม่อยากทำร้ายครับ
ให้ทำตามที่บอกให้ทำตามที่ที่ในหนังสือ
บอกครับ บอก มาดูกี่รอบแล้วพี่ลาดเราเนี่ย
มาล็อกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง
น้ำกรดไม่มีไหม ไม่มีครับ
วันนี้มาปืนจริงปืนปลอม ปืนปลอมครับ
ใช้ปืนนี่คือปืน ปืนบีบีกันครับ
แล้วก็ปืนที่เอามาใช้ก่อเหตุ

เมื่อวานนี้พบชนพลตำรวจโทสุธิพลวงปิ่น
ก็ลงพื้นที่ไปคุมแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยตัวเองนะคะ
พบชนบอกว่าหลังจากที่ผู้ต้องหาก่อเหตุเสร็จสิ้น
แล้วก็หลบหนีไปตามจุดต่างไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุ
แต่ตำรวจชุดสืบสวนรู้ตัวรู้แหล่งที่หลบซ่อน
ก็คือภายในโรงแรมที่นนทบุรีมีเพื่อนร่วมปาร์ตี้ยาเสพติดด้วยห้าคน
ซึ่งแต่ละคนพอไปตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงทั้งหมด
แต่ว่าตัวผู้ต้องหาไม่พบสารเสพติดนะคะ
ส่วนทองคำที่เหลืออีกห้าสิบแปดบาทตอนนี้พบชนบอกว่า
อยู่ระหว่างการขยายผลติดตามเนื่องจากว่าตำรวจเอง
ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหาที่อ้างบอกว่า
ทองที่นำมาเนี่ยนะไปให้เพื่อนหลอมหลอมรวมแล้วแต่ด้านโดนเพื่อนโกงทอง
รวมถึงนำไปใช้หนี้ยาเสพติดด้วยฟังเสียงพบชนค่ะ
ทางตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาไปใช้หนี้ยาเสพติดตามที่ผมได้รับรายงาน
แต่เท่าที่ทางฝ่ายสืบสวนแจ้งว่าที่พูดให้ฟังนี่ก็หมายว่า
มันต้องอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนว่าเขาเอาไปจริงหรือไม่
หรือเอาไปฝากใครแล้วแกล้งบอกกับเราอันนั้นเป็นเพียงคำพูดของเขา
อย่างเช่นบอกว่าเอาไปให้พวกเอาไปหลอม หรือจ้างให้เขาไปหลอมแล้วถูกโกงไป
ก็นี่คืออีกส่วนหนึ่งเป็นเพียงคำพูดของเขา
แต่เราอยู่ในระหว่างที่เราต้องดำเนินการในการติดตาม
ทีนี้ผบชนบอกต่อนะคะว่าเพื่อนอีกห้าคนที่อยู่ในวันที่
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้เนี่ยเดี๋ยวต้องขยายผลเพื่อนห้าคน
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจี้ปล้นทองครั้งนี้หรือเปล่านะคะ
เบื้องต้นตำรวจเองมีการแจ้งข้อกล่าวหานายอัศวินผู้ต้องหาในข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธปืน
แล้วก็นำตัวไปฝักขังที่ศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ